รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

เอากระดูกไก่มาทิ่มหลังเพื่อ มือมือเจ๊มื
เนี่ยรู้ว่ากระดูกไก่ จะไม่เจ็บได้ไง เราน่าจะชอบนวดไม่ใช่ โอ้เจ๊ เออ
เหรอพี่บอลเห็นไปนวดบ่อยๆ ก็จะไม่ห่อเหี่ยวมานั่งนี่มา ไม่ค่อยนวดช่วงหลัง โอ้ย เอ้า ยังไม่อิ่มเหมือนกันเนี่ย

เดินเข้าซอยมาดีๆอะ

ไปกัดหมาเข้าเข้าเลย อะไรวะ เฮ้ย หมากัด

หมามากัดตรงไหน ของร่างกาย เออ อ๋อ นึกว่ากัดตรงไหนจะบอกอีกแล้วว่าตรงร้านขายกล้วยแขก

ไม่ไหวนะมันแข็งเคี้ยวไม่ไหวอะเบิร์ด

ถามว่าไอ้ตรงที่หมากัดจะเป็นไง

ก็น้าบอกเองว่าโดนหมากัดที่พาไปฉีดยารอบคลินิกอะ

เลาะสะดือคนบ้าฉีดยาลอกคลินิก
ไอ้เรื่องหมาไม่น่ารำคาญละแต่ไอ้เรื่องกินนี่น่ารำคาญ
มันเคี้ยวไม่ได้ข้าวมันแข็งไม่ไหวหรอก

โดนหมากัดนี่นอนสมอยู่สาม
วัน วันแรกเป็นไง

อะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราจะให้นครทานอะไรดีอะ

นี่ไงโจ๊กเนี่ยร้านดังเลยโจ๊กกองโจ๊กกองทอง

โจ๊กอะไรนะ โจ๊กกองกองอะไรนะ โจ๊กกองปราบ กองปราบ
เออเบิร์ดไปซื้อหน่อยดิ ทำไมอะ เฮ้ยบ้าแล้ว
ให้ผมไปซื้อโจ๊กกองปราบถ้าผมโดนล็อกเขาไม่ให้ผมกลับมาทำไงอะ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

ทำไมอะ บ้าป่ะไม่เกี่ยวผมเลย
ตังค์เจ๊ก็ได้แต่ว่าไปเลือกโจ๊กที่แบบถูกแล้วกัน
โจ๊กกองปราบที่แบบเมนูที่ถูกที่สุดอะเพราะว่าเขามีหลายเมนูนะ
ใส่นู่นใส่นี่ใส่ไข่เยี่ยวม้าใส่อะไรแบบนี้

โอ้โหระบุมาเลยจะเอาโจ๊ก
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านโจ๊กกองปับ๓เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
โจ๊กหมูกรอบไข่เยี่ยวมา
โจ๊กพิเศษทุกอย่างไข่เยี่ยวม้าพิเศษ
โจ๊กทุกอย่างไข่เค็ม
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

นี่สามข้อนะบาแบบก้าวกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมาก

ผ่านข้อที่สามมาแล้วแบบนี้ค่ะสะสมไปแล้ว
พัน บาท เจ๋ง

เฮ้ย พ่อทำงานอยู่ในนั้นเหรอ ครับ อย่างนี้ดีกว่า นี่ก็ต้อง ตื่น เออพี่เบิร์ดอะ

น้องเขย น้องเขยจะรับปริญญา
ไม่ใช่มันชื่อไอ้ปริญญา
แสดงว่ามีความสามารถกันทุกคนเลยเนี่ย

นับสิหนึ่งวันสอง
Two three four five six seven eight โอ้ยนี่จะมาต้อนวัวหรือไงดอ สาม สี่ ห้า One two three four five six seven eight nine.

ภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่เวียดนาม

ใช่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่

จีน หนึ่ง สอง ซา ครับผม เจ๊ก ซาซา หนอหนอ แก้แค่แก้แก้แค่หนึ่ง สอง เจ๊ก

สี่ เดี๋ยวบอกเจ๊ให้ว่ามีความรู้

ครูเดี๋ยวมาใหม่นะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาเป็นช่วง อ๋อ อ่านหนังสือคืนมาด้วย ๆโอ้โห หวงหวง
ไอ้นี่ขี้ขโมยอะ เก็บไว้ทำไมนักหนาเนี่ยชอบมาเข้าห้องน้ำ
หน้ากลางเปิดไม่ได้แล้ว ติดอะไรก็ไม่
รู้น่ะ ติดกาวดูดูที่ใครยืนร้องไห้อยู่ อุ้ย โอ้ยลูกหายอะ

แต่ตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้อะ

ไม่มีนมให้ลูกกินน่ะดิลูกเลยหายเปล่า
รีบมีผัวว่างั้นเถอะ แล้วลูกไปทิ้ง ใช่ค่ะนะ ไม่ได้ทิ้ง ลูกหาย เฮ้ย ไม่ปลอบใจน้องอะ

โอ้ใจเย็นลูกใจเย็น ไม่ใช่มั้ง
มาด้วยกันเหรอ เฮ้ย ใช่ค่ะแล้ว ก็แบบมาด้วยกัน

ไปแล้วอะพี่บอล หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยคิด
ร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด

เก่งจะอึ้งเห็นไหมน่าสงสารน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชายค่ะเอ่อตาโตๆแล้วก็จมูกโด่งๆอะค่ะ
น้องบอกรูปร่างมาเดี๋ยวจะได้สเก็ตภาพ
แบบตาโตๆค่ะ จมูกโด่งๆค่ะ ปากปากกว้างๆนิดนึงอะค่ะ ตาโต ตาโต

สองมิล โอ้โหเด็ดมากเลย

อะไรนะ เด็กพิการเหรอ มีหูซ้ายข้างเดียว ค่ะ

เหรอ

หมาค่ะหมาค่ะ
ปะโท

ร้อยโถ กระป๋องน้องไป เอ้ยโอ้ยไอ้

จำเสียงได้ไหมถ้าได้ยินเสียงจำได้ไหม
จำได้เลยถ้าได้ยินเสียงหนูจำได้เลย

พี่ตอง เสียง

ไม่เหยินนะ น้องน้องก็พูดไปเรื่อย หมาก็พอแล้ว ใครเกิดมาเคยเห็น
หมาฟันเหยินมาก เขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวงงเขี้ยวงง เออพูดไปเรื่อย
นี่เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวลองดูนะ ถ้ามีหมาตัวใหม่น้อง

ไปไหนไม่ได้ นี่พี่ผูกล่ามไปแล้วนี่ เห็นป่ะ เห็นป่ะ หน่อย หน่อยติ้ง หน่อยเจ้หน่อยติ้งหน่อยหน่อยหน่อยไม่ได้ แน่ ไปไหนไปด้วยกัน
แค่หมาก็พอแล้วจะให้เป็นลิงอีกเหรอเนี่ย กูก็เดินตามจ้อยจ้อย

ครับนี่คือปลอกคอสุนัขแบบโซ่นี่

อันนี้แบบสายหนังราคาถูกที่สุด

จะได้รู้ว่าเขามีเจ้าของไปไหน
โอ้โห คอจะหลุดแล้ว

โอโอเค โอเคค่ะ

แบบผ้าแล้วน้องหมาจะได้ไม่ทรมาน